ดูเหตุลูกฆ่าพ่อกัน
เกิดเหตุการณ์ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
เมื่อลูกชายเกิดบันดาลโทษะหลังเห็นพ่อทำร้ายทุบตีผู้เป็นแม่ของตัวเอง
และท้ายที่สุดคว้าปืนมายิงพ่อจนเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านพักพื้นที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี

ซึ่งภายในบ้านนะคุณ ตกแต่งไว้สำหรับจัดงานมงคลสมรส
ที่ประตูทางเข้าบ้านเจ้าหน้าที่พบศพนายประเสริฐแตงอ่อนอายุแปดสิบสองปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมหลายแผลในร่างกาย
สอบถามนางบุษบาน้อยดารายทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือสามีของเธอเอง
ชื่อนายรัชตะหรือมานะแตงอ่อนอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ
นายรัชตะเป็นลูกชายของผู้ตาย
ให้กับพี่สาวของผู้ก่อเหตุ

เกิดมีปากเสียงทะเลาะกับพ่อของผู้ก่อเหตุเหมือนกัน ค่ะ

ออกไปส่งเต็นต์ออกไปส่งอุปกรณ์
แล้วกลับมาเห็นจังหวะที่พ่อแม่

เป็นจังหวะที่พ่อกำลังทุบตีทำร้ายแม่
ตัวเองก็เลยโมโหครับ

เข้าไปพยายามห้ามปรามทั้งคู่ไม่ให้ทะเลาะกัน

ระหว่างตัวเองกับพ่อ แทน
คือเห็นพ่อทำร้ายแม่ก็เลยไปทำร้ายพ่อ
ใช่ฮะนี่แหละครับกลายเป็นว่าใช้อาวุธ
กระหน่ำยิงผู้เป็นพ่อเข้าที่อกท้องสะโพกซ้าย
แขนทั้งสองข้างจนผู้เป็นพ่อเสียชีวิตคาที่ครับ
จากนั้นลูกก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เรื่องต้นตำรวจภูทรท่ายางพร้อมชุดสืบสวน

ระดมกำลังออกติดตามตัวนายรัชตะ
มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ